เรายังคงเกาะติดกับเรื่องของคดีของวัดพระธรรมกาย
ล่าสุดพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสเขาบอกว่า
รัฐบาลได้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายผิดพลาด
เขาใช้คำว่าได้ข้อมูลจากกุญสือที่ล้มละลายทางความน่าเชื่อถือ
ประโยคนี้เขาพูดมาเนี่ยหมายความว่าอย่างไร
จากประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ
นอกจากนี้นะคะพระสนิทวงศ์ยังย้ำข้อเรียกร้อง
ในการควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกาย
เพราะเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน
โดยเฉพาะการปิดกั้นการส่งเสบียงอาหารที่ร้ายแรงยิ่งกว่าสงครามค่ะ
พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
เข้ามาในอาคาร หกสิบ ปีโดยภารการ
และจับกลุ่มตัวเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ดูแลจำนวนสามคน
ก่อนจะปล่อยตัวกลับมาในช่วงเช้า
เพราะเกรงจะมีการนำสิ่งของมาซุกซ่อน

นอกจากนี้ยังพบบุคคลพร้อมใบกระท่อมที่ประตูเจ็ด
ซึ่งยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกาย

เพราะขณะนี้ไม่ใช่กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย
และเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมาย
เพราะพยายามปิดกั้นทั้งสัญญาณสื่อสารและการส่งเสบียงอาหาร
ซึ่งร้ายแรงยิ่งกว่าสงครามและเป็นการละเมิดสิทธิ์ค่ะ นี่ไม่ใช่กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย แต่นี่คือไม่ใช่ทำตามกฎหมาย แต่เป็นการทำตามกฎกู เพราะเจ้าหน้าที่เขียนขึ้นเองตามอำเภอใจ เพราะไม่มีกฎหมายที่ตราขึ้นโดยชอบธรรมของประ
เทศใดๆในโลก ที่จะอนุญาตให้รัฐปิดล้อมพลเมือง ตัดข้าวปลาอาหาร ตัดสัญญาณโทรศัพท์ ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ตัดสัญจรการไปมา จากสาเหตุเพียงแค่จับพระภิกษุชรา
อายุ เจ็ดสิบ ปี ด้วยข้อหาว่าขัดหมายเรียก
ถือเป็นการย่ำยีพระพุทธศาสนาจึงขอให้ท่าน
หยุดคุกคามพระพุทธศาสนาด้วยการยกเลิก ม สี่สี่ ทันทีเถิด
นอกจากนี้ยังเปิดเผยนะคะว่าการข่าวเรื่องของวัดพระธรรมกาย
ที่รัฐบาลได้รับผิดพลาดเพราะรับฟังจากกุญซือ

หากรัฐบาลยังเชื่อก็จะดำเนินการผิดพลาดไปด้วยค่ะ
บุคคลท่านนี้ รัฐกลับเชื่อข่าวลือข่าวโกหกจากบุคคลท่านนี้
มากกว่าเชื่อข้อมูลจากดีเอสไอด้วยซ้ำไป
กลายเป็นว่าเชื่อกุญซือกุนซือที่ดูเหมือนว่ามีปัญญา
แต่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต
เป็นบุคคลล้มละลายทางด้านความน่าเชื่อถือ
ถ้ารัฐบาลยังเชื่อข้อมูลข่าวกรองที่ผิดพลาดเช่นนี้
การตัดสินใจบริหารของรัฐบาลก็จะผิดพลาดอย่างมหันต์ไปด้วย
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ พระสงฆ์จากวัดพระธรรมกายกว่าสิบรูป
ต้องนั่งฉันเช้าบริเวณถนนเรียบคลองแอน
ด้านหน้าแนวกั้นตำรวจหลังพยายามเจรจาเพื่อขอกลับเข้าวัด
แต่ตำรวจชี้แจงว่าต้องกลับเข้าวัดทางประตูเจ็ดเพียงประตูเดียวเท่านั้น
ทางเจ้าหน้าที่ได้ตกลงกับทางวัดพระธรรมกายแล้วว่าอนุโลมให้พระออกมาบิณฑบาตได้
แต่ต้องกลับเข้าวัดทางประตูเจ็ดเพียงประตูเดียวเท่านั้น
เพื่อความเรียบร้อยและง่ายต่อการคัดกรองโดยต้องแสดงบัตรประชาชนและใบสุทธิยืนยัน
ด้านพระสงฆ์แจ้งต่อเจ้าหน้าที่นะคะว่าขณะนั้นได้เวลาฉันเช้าของพระ
จึงต้องนั่งลงฉันตรงนี้ไม่สามารถเดินกลับไปยังประตูเจ็ดได้ทัน

หลังฉันเสร็จพระกลุ่มดังกล่าวได้รวมตัวกันเดินกลับไปเข้าวัดทางประตู
ค่ะ ทางนี้นะคะระหว่างการให้สัมภาษณ์ของพระสนิทวงศ์ค่ะ
ก็มีพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่อาศัยอยู่ในเมืองแก้วมณี
ได้ออกเดินทางมายืนชูป้ายประท้วง
แล้วก็ขอให้รัฐบาลยกเลิกมาตรา สี่สิบ
เพราะได้รับความเดือดร้อนค้าขายไม่ได้และเดินทางลำบาก รพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ